ตำรวจภูทรละหารทรายจังหวัดบุรีรำนะคะ
ที่ก่อเหตุกระทำชำราวเด็กหญิงอายุเพียงป.
ชั้นปหกเท่านั้นนะคะก่อเหตุมานานนับปีแล้วนะคะ

ได้มีการชิงยื่นใบลาออกหนีความผิดไปซะก่อนค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรละหารทรายจังหวัดบุรีรำนะคะ
ออกหมายเรียกครูชำนาญการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลโคกว่านที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาบังคับข่มขืนกระทำชำราวนักเรียน
ชั้นปหกอายุสิบสองปีนานนับปีค่ะ
มาสอบปากคำแต่ว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เนื่องจากว่าต้องรอสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหาซะก่อน
จึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้อีกครั้ง
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบโรงเรียนปรากฏว่าไม่พบครูคนดังกล่าว
เมื่อสอบถามผู้บริหารโรงเรียนก็ทราบว่า
ครูที่ตกเป็นข่าวได้มีการยื่นใบลาออกไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะนี้กำลังยื่นเรื่องการขอลาออกไปยังสำนักงานเขต

ก็ได้ทำเรื่องขอย้ายลูกไปโรงเรียนอื่นแล้ว

แล้วก็เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็กด้วย
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการต่อไปค่ะ